คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าการเมืองมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แล้วก็แน่นอน
แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
วันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างขึ้นชื่อว่านักการเมืองกับการเมือง

แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังจะมีการเอาชีวิตคนบางคนมาเป็นเครื่องมือ
ในการต่อรองอำนาจทางการเมืองแล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร

โดยชี้ให้สภาเห็นว่าหากไม่เร่งแก้ปัญหาแล้วทั้งคู่มีอันเป็นไปเกรงว่าจะไม่มีการเลือกตั้งและใครที่ต้องการให้เหตุการณ์นี้บานปลายต้องถือว่าอำมหิตมาก ผมห่วงครับ คาดการณ์ว่าจะมีการยุบสภาในวันที่สิบห้ามีนา ผมเกรงว่าจะไม่
ถ้าปล่อยเหตุการณ์นี้มันบานปลาย หรือ เป็นข้อสังเกตเป็นข้อกล่าวหาก็ได้ท่านประธานครับ
หรือมีใครต้องการให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นและชักใยอยู่อย่างนั้น
ขณะที่ล่าสุดสามแก่นำกลุ่มราศดรไม่ว่าจะเป็นชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกด
จตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือภัยดาวดินรวมไปถึงนายพานุพงศ์จาดนอก
ได้รับการอนุญาตจากศาลให้ถอดกำไร อี เอ็ม เพื่อความสะดวกในการทำงานและเดินทาง
ตามแบบที่พิงกี้ดามราสาวที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงแชร์ฟอเล็กซ์ทีดี
ได้รับอนุญาตไปก่อนหน้านี้
เลือกตั้งรอบนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลังม่านสีเทายังมีประเด็นที่ทุกคนต้องขบคิดให้มาก
จะก้าวข้ามความคิดที่แตกต่างเหล่านี้ได้อย่างไรเพื่อไม่ให้สังคมต้องบอบช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน